เรื่องนี้มันเกี่ยวกับคนที่หัวลั่น

ปกติเราเคยได้ยินแต่เอวลั่นใช่ไหม เอว ลั่นปัดลั่นปัด ลั่นปัดอ่าแต่อันเนี้ยหัวลั่น ค่ะคุณ หัวลั่นหัวลั่นเนี่ยมันเป็นอาการเหมือนอยู่ดีๆแล้วมีบางสิ่งบางอย่างมากระทบ เอวลั่นป๊อกลั่นปักหัว ลั่นเหรอ
มันเหมือนกันกับหัวตึ้งไหมว่าคุณพี่คนนี้เขาหัวลั่น
เจ็บสิคะทำไมคุณรู้ว่าเจ็บอะ

นี่แหละอันนี้เขาเรียกว่าอาการอะไร

คือกำลังนั่งดมยาดมแบบหมดแหง
ให้มันแบบว่าสดชื่นขึ้นมานิดนึง
คือกำลังทำงานอย่างขยันขันแข็งอย่างหนักไงคะ
พอถึงเวลาพักเหนื่อยก็เลย ดม
ดมให้มันชื่นจิตชื่นใจกันหน่อย
แต่สงสัยคุณเพื่อนเขาคงจะจัดของเร็วเกินไป

คุณคะอย่างนี้กี่เข็มดีคะ
น่าจะหลายเข็ม

หัวลั่นมีอาการชนะเขาเข้าใจดี ผมผมไม่เชิงว่าหัว
คล้ายลักษณะคล้ายกัน

เปิดมาเข้าหน้าป๊าบตรงคิ้วพอดี

คิ้วลั่นแล้วคิ้วแตกเย็บไปสี่เข็ม

ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะครับ ใช่แล้วค่ะ